ดูเหตุอุกอาจอีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ
ที่สระบุรีเนี่ยนะคะมีคนร้ายมาสองคน
แล้วบุกเข้าไปยิงเซียนไก่ชนเจ้าของฟาร์มจนเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปตามต่อว่าปมของการสังหารครั้งนี้มาจากอะไรนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจพอรู้ตัวคนร้ายแล้วด้วย
นี่ค่ะเป็นสภาพศพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์กลางทุ่งนา
อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะคะ
ซึ่งตำรวจแล้วก็แพทย์เวรไปถึงเจอศพของนายสุรเดชมัธราช
หรือว่าในปลอดอายุสี่สิบเอ็ดปีที่เป็นเจ้าของฟาร์ม
สภาพเนี่ยคือเสียชีวิตเพราะว่าถูกกระสุนเจาะเข้าที่ใต้ตาซ้าย
ขมับซ้ายเบ้าตาซ้ายทะลุท้ายทอย

แต่เรื่องของวิถีกระสุนก็ต้องดูกันอีกนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกที่กู้ภัยให้ข้อมูลมาบอกว่าใช่
ผู้ตายน่าจะถูกยิงจากด้านหลัง
คือจ่อท้ายทอยแล้วก็มาทะลุตรงหน้าผากด้านหน้า
เพราะมันเป็นสำคัญนะมันสำคัญในคดีนะ
ทิศทางของกระสุนสำคัญแล้วก็จะบ่งบอกถึงพฤติการของคนร้ายได้นะคะ
ว่าถูกยิงจากด้านหน้าหรือถูกยิงจากด้านหลังนะครับ
ทีนี้ภรรยาของผู้ตายเนี่ยก็คือนางสาวอริสราแจ้งกมลบอกว่า
สามีเธอชอบเลี้ยงไก่ชนชอบเลี้ยงแพ้ชอบเลี้ยงปลา
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือด้วยความที่ฟาร์มอยู่ที่อำเภอหนองโดน
แต่ว่าตอนนั้นตัวเธออยู่ที่บ้านอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอพระพุทธบาท
สามีของเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านที่อำเภอพระพุทธบาทนี่แหละ
มาถึงที่อำเภอหนองโดนมาที่ฟาร์มแล้วญาติโทรมาบอกเธอว่าตอนนี้สามีเธอถูกยิงตาย
ทีนี้ภรรยาบอกนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าสามีมีปัญหากับใคร
แต่ว่าสามีเนี่ยจะชอบชนไก่แล้วเดิมพันธุ์ราคาแพงค่ะ
เป็นหลักแสนบาทเลย อันนี้คือข้อมูลจากฝั่งภรรยา
ทีนี้ ดูข้อมูลจากลูกจ้างหน่อยค่ะนายนเรศที่เป็นลูกจ้างที่ฟาร์มเนี่ย
เล่าให้ฟังนะบอกว่ามีผู้ชายสองคนขับกระบะมา
ทะเบียนหกเก้าแปดหกเจ้าหน้าที่ก็ถามหมวดทะเบียนอะไร
อักษรอะไรจังหวัดอะไรลูกจ้างจำไม่ได้ค่ะ

แล้วผู้ชายสองคนมาหานายจ้าง
ก็คือนายสุรเดชที่ฟาร์ม
แล้วก็พากันเดินไปดูไก่ดูปลา
ทีนี้ตอนที่เดินไปดูที่บ่อปลาเนี่ยนะ
ลูกจ้างบอกว่าได้ยินเสียงปืนมันดังขึ้น

คิดว่าเออคงจะมีการลองปืนกัน
หลังจากนั้นค่ะพอเสียงปืนสิ้นสุดลงเนี่ยนะ

ปรากฏว่านายโดนยิงนอนคว่ำหน้ากับพื้นแล้ว
แล้วผู้ชายทั้งสองคนวิ่งหนีขึ้นไป

ทีนี้ค่ะทางด้านผู้กำกับสพนโดน
พันธุ์ตำรวจเอกอภิวัฒนุถาวรบอกว่าตอนนี้
พอที่จะทราบตัวคนร้ายแล้ว
แล้ว ผู้ตายชอบเล่นพนันไก่ชน
แล้วมีการหลบหนีเกี่ยวกับคดียาเสพติดในชั้นศาล
ซึ่งมีการเรียกสอบพยานไปสี่ปากแล้วนะคะ
ส่วนอาวุธปืนเนี่ยน่าจะเป็นปืนลูกซองสั้นอันนี้ตำรวจบอก
ก็ต้องสั่งให้ชุดสืบสพหนองโดนเนี่ยรวมถึงชุดสืบเอ่อ
ที่ตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปแกะรอยคนร้าย
แล้วเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานออกหมายจับเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ทีนี้ปมในการก่อเหตุตำรวจก็ตั้งเอาไว้สองประเด็นนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องประเด็นความขัดแย้งส่วนตัว
หรืออาจจะเป็นความขัดแย้งในธุรกิจที่ผิดกฎหมายค่ะ